ก่อนจะออกจากร่างทรงนะแม่

มีไหมลูกหาที่ราคาไม่แพงนักอะลูก

ราคาถูกที่สุด

สุดท้ายอยากได้กล้วยแค่นี้เองเหรอ?

คำถามเราคือเรื่องเกี่ยวกับกล้วย เกี่ยวกับกล้วย

หน้าลิง งี้ ปกติชอบทานกล้วยอะไร หน้าลิงครับผม ครับ เอาเจ๊ชอบทานทุกกล้วยนะ
เพราะว่ากล้วยเนี่ยทานไปแล้วเนี่ยให้พลังงาน ชอบทานกล้วยหอม อืม
แล้วก็กล้วยไข่ก็ชอบครับทุกกล้วยพี่อ่า
วันนี้ไม่รู้ว่าเราจะมีกล้วยอะไรมาบ้างหรือว่าอะไรที่ทำจากกล้วยหรือเปล่า
เอาล่ะคำถามของน้องแจ๊คนะคะถามว่ากล้วยชนิดต่างทั้งห้าชนิดค่ะมา
เอาล่ะถ้าชอบกล้วยน่าจะเคยทานกล้วยมาแล้วทั้งห้าชนิดนะคะ
อันแรกนี่ค่ะไม่ใช่ธรรมดา
ดูก็รู้เลย เออทำไมดูรู้อะ

เหมือนคนลำ ใช่ โอ้ขี้งอนนะ สังเกตไหมนี่ งอนทุกงอนทุกเล็บ
ถ้าผมไม่ใช่กล้วยไม่ใช่คนครับ อันนี้หากินได้แบบว่าแถวชุมพรเยอะ
เหรอจริงเหรอ ชุมพรเยอะเวลาอาหารเช้าเขาจะมีแถมกล้วยเล็บมือนางมาให้ด้วย
ซึ่งรสชาติเป็นเอกลักษณ์แล้วก็อร่อยราคานี่ถือว่าโอเคน่ารักมาก

เก่งกล้วยไข่นี่มีแถวกำแพงเพชร

อันนี้เป็นกล้วยแบบกล้วยน้ำว้า

มันเซ็งจัดมันเป็นกล้วยที่แบบเซ็งแต่กินแล้วดีนะ
อันนี้เด็กก็ทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานได้

ตอนเด็กๆเนี่ยแม่เคยขูดขูดขูดแล้วใส่ถ้วยให้ให้กิน นี่ไงเด็ก เออจริง เนี่ยแม่พี่

ใช่จะบ้าหรือไงเผลอๆเหยียบเปลือกเหยียบเปลือกลื่นอีก ครับ อ่าลื่นอันนี้นะ กล้วยน้ำว้าอันเนี้ยตลกไม่ชอบ อ้าวตลกไม่ชอบจริงๆกล้วยเนี้ยมันคือกล้วยหักมุกกล้วยหักมุกกล้วยหักมุก เกี่ยวอะไรล่ะ กล้วยอะไร อ๋อ อย่าอยู่ใกล้กันเลยนะเดี๋ยวมาหักมุกกัน นะ กล้วยหอมไง หอมกล้วยกล้วยหอม ครับ ครับใช่แค่นี้ก็จืดแล้ว สุดท้ายเลย อ้าวใช่ หอมกล้วยกล้วยหอมอันนี้ให้ พลังงานที่ดีแล้วก็
ช่วยในระบบขับถ่ายดีมากกล้วยหอมเอาล่ะนี่คือกล้วยทั้งห้าชนิด
ของแจ็คง่ายไหมง่ายไหม ถือว่า ถือว่าเป็นเรื่องกล้วยๆไหม อะคำ ครับ สบายสบาย กล้วย คำถามแบบนี้กล้วย
ถามสำหรับกล้วยอาจจะง่ายแต่ว่าฟังก่อนแจ็คจะต้องหาให้เจอว่ากล้วยอะไรถูกที่สุดไล่ไปหากล้วยที่แพ
ที่สุดลองดูเลยค่ะว่าอะไรถูกสุดและอะไรแพงสุด
ราคาเป็นราคาณวันที่ถ่ายทำตามท้องตลาด
ซื้อจากตลาดเดียวกันหมด วันนี้ ราคาปัจจุบันลองพินิจ พิเคราะห์ดูค่ะห้า กล้วยตรงนี้ ปัจจุบันเลยนะ ราคาปัจจุบันเลยอืม ครับ ผมผมว่าต้องลุ้นนะ เกี่ยว
กับกล้วย คำถาม ค่ะ
ไม่น่ากล้วยอย่างที่คิด อ่าต้องเรียงให้ถูกนะคะ
การเรียงจากของที่ถูกที่
สุดไปหาแพงที่สุด ราคา

หนึ่งหวีมีอันเดียวที่เป็นเล็บมือนางสองหวีในนั้น
เบิ้ลเลยสองหวี เบิ้ลที่เหลืออย่างละหวีหมด

นะเอาล่ะมีหกสิบวินาทีค่ะทำการเรียงจากถูกสุดไปหาแพงสุด
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ

ผ่านไปแล้วค่ะยี่สิบวินาที
ถือไหวไหมเนี่ย ไหวนะ ไหว หักมุก หอมคิดว่าหอมแพงสุด หอม
มาครึ่งทางแล้วเวลาผ่านมาครึ่งทางแล้ว
ดูแบบใจเย็นมากดูแบบสุขุมนุ่มลึกมาก

ตอนนี้ไม่รู้ว่าดวงเคลื่อนไหมนะ

ดูจากแนวโน้มนี่ก็น่าจะไปเป็นทิศทางที่ดี

เพราะว่าจะว่าคนบริโภคน้ำว้าเยอะนะ
มันก็เป็นกล้วยคู่บ้านคู่มือของเมืองไทยด้วยหาง่าย

จากว่า สังเกตไหมว่าเวลาเราไปไหว้ตามศาลพระภูมิ
ตามไหว้เจ้าหรืออะไรอย่างเงี้ย
สังเกตไหมว่าเขาจะใช้กล้วยหอมซะส่วนใหญ่ อ่า

ดูหรู อาจจะต้องใช้ของที่ดีที่แพงที่สุดสำหรับการไหว้เจ้าก็ได้

ส่วนอีกสามกล้วยเดาล้วนๆ

เดี๋ยวช่วงหน้ามาลุ้นกันว่าสิ่งที่อธิบายไปเยอะแยะมากมายนั้น
จะกลายเป็นเรื่องกล้วยหรือเปล่ากับแก๊งป่วนด้วนราคาค่ะ